ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ

ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว
ร้องไห้ให้แล้ว

ขนลุก นะฮะแล้วคุณฝนก็ตอนนี้ยังทำหน้า
มึนงงอยู่ว่าไงครับคุณแชมป์
ผมว่าท่อนที่ร้องผิดมีท่อนนึง
หากแม้น้องไม่เชื่อพี่

ไหนอ่าแม้ มันมันไม่มีหัก

คุณแชมป์คิดว่าเป็นท่อนนี้ไม่มีคำว่าหาก
คุณแชมป์คิดว่าคุณฝนบุญเติมเข้าไปใช่ไหมคะ

ที่ถูกต้องกันดีกว่านะครับว่าคุณฝนนั้นร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ผิดตรงไหนนะครับ

เมื่อกี้น่าจะใช้ตัวช่วยอาจจะช่วยได้นิดนึง
เสียดายเพราะว่าเป๊กเองเนี่ยก็ชื่นชอบคุณฝนเพราะว่าอะไรคุณฝนเขามีความเป็นกลิ่นอายของคนลูกทุ่ง
ซึ่งมีความแบบว่าซื่อแล้วดูจริงใจเหลือเกิน

นี้นะครับชื่อเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจนะครับเป็นศิลปินคือคุณโรมศรีธรรมราชนะครับก็เป็นเพลงดังอีกหนึ่ง
เพลงในการกลับมาของคุณโรมศรีธรรมราชนะครับเพลงนี้เนี่ยคนคิดชื่อเพลงแล้วก็พล็อตของเพลงเนี่ย คือคุณเจนภพจบกระบวนวันนะครับแล้ว ก็ได้คุณประสบโชคมีลาภเป็นคนแต่งเนื้อให้ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นยุคใหม่ๆนี้ก็จะได้ยินจากคุณเอกชัยนะคะที่เอามาร้องนะคะ นะฮะก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆคุณฝน

บอกว่าให้อยู่นานๆอยู่นานๆจะรีบไปไหนอะ
น่าโมโหมาก มีคนบ้านเดียวคิดถึงกัน
มีคนบ้านเดียวไม่อยากให้ไม่คุณแอมเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพค่ะอย่าลืมเขาบอกเขาคนกรุงเทพ

ก่อนจะไปขอทิ้งท้ายก่อนสักก่อนได้ไหม เอาได้
อยากให้ลูกบิดด้วยก็ไม่เป็นไรเรารับได้
เอ่ยใครเลยจะงามเท่า ดูอ่อน
เยาเยาวัยไร้เดียงสา แล้วมาก
ยิ่งได้ใกล้ยิ่งได้ชิดแม่ขวัญตาโอ้เธอจ๋า

แล้วไม่ให้แก้ด้วยแล้วไม่ให้ใครแก้ด้วยจบเลย
รู้สึกอิจฉาคุณแอม ที่ได้คุณฝนแต่งกรให้ตอนนี้ ใช่

ไม่เป็นไร คือเขาแต่งให้แล้วแก้ไม่ได้ด้วย มีกรแก้เขาไหม

รู้แล้วว่าเขามาสั้นแป๊บเดียวเดี๋ยว
เขาก็ไปก็ เจ้ากันไปแล้วกัน คุณฝนอะมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่อยากเล่นเกม
หรือว่ามีอะไรจะฝากให้เพื่อนที่นั่งรอขึ้นมาแข่งกับพวกเรา
ก็อยากจะฝากบอกทุกคนที่อยู่ทางบ้านที่ชมรายการร้องได้ให้ล้านอยู่

ทำให้รู้ว่าบทเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันต้องร้องให้ถูกจริง
แล้วก็เตือนพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่นะครับ
ยังไงแล้วถ้าไม่มั่นใจให้ใช้ตัวช่วยที่มีอยู่

คุณฝนนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
สี่คนแล้วที่เกิดสถานการณ์ตึงหนืดกับรายการของเรา

อยากได้ใครสักคนนะคะที่นั่งอยู่ตอนนี้

ขึ้นมาล้างอาถรรพ์เพลงที่หนึ่งให้ได้นะครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสของพวกท่านแล้วนะครับ

ค่ะ นะครับพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
เพลงโจทย์ มาเลยครับ

สวัสดีครับ
จะเคยได้ยินแล้วก็พอจะรู้บ้างนะ
แต่ว่าคล้ายยังชื่อเพลงโดย

คลางแคลงอยู่ว่าเป็นเพลงนี้หรือไม่

งงคุณสังคะ

ก็ไอ้นี่ก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ

คุณสิงห์เสน่ห์ต้องตอบชื่อเพลงมานะครับ

คุณสิงเสน่ห์มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้าน

ค่ะอ้าวมัวแต่คุยลืมแล้วเนี่ยนะคะ

ถ้าถูกคุณสิงห์เสน่ห์ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านเลยนะครับ

กราบเรียนเชิญขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเราค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

อายุห้าสิบกว่าๆบ้านอยู่เขาใหญ่อำเภอปากช่อง
ก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปทาสี

แกเอ้ยปวดตึบตึบเลย

ไร่ทำไร่ก็ขาดทุนเจ็ดหลังเข้าไปอีก

ก็เลยไปเก็บขยะเบิ้ง
เก็บไปเก็บมาหน้ามืด

แท้ๆแกเอ้ยก็เลยอยากจะมาร้องเพลง

ก็เลยอยากมานั่นเด็กแกเอ้ย

แกเอ้ย มาแล้วไม่ได้ก็เสียดายนะ จ้า จ้า คุณสิงห์เสน่ห์
เราคือรับเลี่ยมกรอบพระ

นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งของคุณสิงเสน่ห์เนาะ แล้วนอกจากนั้นพอหยุดเลี่ยมกรอบพระพอมองไม่เห็นแล้วไปทำอะไรอีก
ก็พอดีเขาจ้างไปทาสี แบบไม่สูงมากก็ไป ค่ะ อ่า
พอทำไปทำมา ตรงหัวเข่านี่มันบวม
ตกไหมตกนั่งร้านหรืออะไรทำไมอยู่ดี ก็เกือบ
แล้วทำไมมาจากอะไรทำไมถึงบวม
โรคมันมากันพร้อม
สุขภาพไม่ดีเป็นหลายอย่าง หลายโรค
แล้วเอาตอนนี้เลยเป็นทำอาชีพอะไรใช้หาเลี้ยงตัวเองคะคุณลุงสิงเสน่ห์
เก็บขยะเบิ้งอะไรเบิ้งสารพัดอันที่จะได้ตังค์มานะครับ
ครับ ค่ะนะคะใน วี ที อาร์ เห็นถอดหมวกดูหล่อจังเลยทำไมวันนี้ใส่หมวกมา

ห้าบาท ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป๋าหนุ่มเซ็นเช็คให้ ห้าบาทไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปหักเอาจากล้านหนึ่งก็เหลือเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท
เพราะว่าไม่ถอดหมวกแบบนี้ดูไม่หล่อเลยอะ

ถอดก็ถอด เพราะเราคนใจดี
อะเดี๋ยววางไว้เดี๋ยววาง เออถอดหมวกแล้วดูดีหน้าตาผ่องใส
ครับหน้าตาดี แต่ถามหน่อยคุณสิงห์เสน่ห์ มีปัญหาทะเลาะอะไรกับฟันล่ะ

เมื่อก่อนใช้น้ำยาฉีดปากครับ อ่าฮะ

ก็เลยเอาไปเอามามันพองเลย

มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อก็เลย

แนะนำเนี่ยเดี๋ยวพอออกรายการเราแล้วนะคะ
เพราะว่าอะไรเคี้ยวไม่ได้แบบนี้อันตรายเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรกระเพาะเราทำงานหนักนะคะคุณสิงเสน่ห์เพราะฉะนั้น
ต้องระวังกินอะไรก็ถ้าฟันไม่ดีแล้วก็ไม่สะดวกใส่ฟันป
ถ้าไม่สะดวกจริงเนี่ยก็แนะนำว่าบดหน่อย
งั้นก็เดี๋ยวจะป่วยอีกเพราะว่ากระเพาะทำงานหนัก

เดี๋ยวกลับบ้านให้คุณต้นหอม